บ้างไฟผู้ชายคนนี้เนี่ยชอบทำบ้างไฟเป็นมือทำบ้างไฟตั้งแต่เด็กเลย
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคือ เขาชอบส่วนตัวอยู่แล้ว วันดีคืนดี เออ เออเออ เออ ค่ะ
แอบทำจะทำไปร่วมงานบุญ สุดท้ายมันบึ้มฮะ ลองดูความเสียหายก่อนเลย อ้าว
โอ้โหคุณผู้ชม คนที่ทำบ้างไฟเนี่ยชื่อคุณตุ่นนะ
ส่วนผู้หญิงเสื้อขาวเนี่ยเป็นพี่สาวครับ พี่สาวของคุณตุ่น
ร้องไห้อย่างหนักเพราะอะไร น้องชายเสียชีวิตไปแล้วครับ
แล้วสภาพก็ขออภัยนะคุณผู้ชมอวัยวะขาดจากตัวเลยอะ ฮะ
คือตัวคุณตุ่นเนี่ยผู้ตายเนี่ยลักลอบประกอบบั้งไฟในโรงเรือนครับ
โรงเรือนเขาจะทำแยกออกมาจากตัวบ้านอีกทีนึง อ่า
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายที่เชียงใหม่
ตอนเกิดเหตุเนี่ยสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
แรงระเบิดนี่ถึงขนาดทำให้โรงเรือนที่ติดกับโรงรถ
พังเสียหายหนักเลยคุณผู้ชมดูสภาพ

แล้วบ้านข้างเคียงก็เสียหายไปด้วยโอ้โหนี่เพื่อนบ้านก็ได้รับเคราะห์ไปด้วย
ตอนเกิดเหตุไม่มีคนเห็นเหตุการณ์ครับเจ้าหน้าที่คาดว่า
ในตุ่นเนี่ยน่าจะกำลังทำบั้งไฟแล้วพลาดแล้วมันระเบิด
ก็เลยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนี่ต้องกั้นไว้เลย

ก็เล่าให้ฟังว่าสามีฉันเนี่ยชอบทำบ้างไฟมาตั้งแต่เด็กแล้ว

ครั้งนี้สามีตั้งใจทำบ้างไฟไปร่วมงานบุญเนี่ยคุณผู้ชมมาฝ้าเพดานเมื่อกี้แตก
ครอบครัวเคยขอร้องนะตุลอย่าทำเลย
แต่ในตุ่นเนี่ยไม่เชื่อครับก็ยังทำอยู่อย่างนั้น
ก่อนเกิดเหตุคุณเขมิกาคนเป็นภรรยาเนี่ยชวนคุณตุ่นไปข้างนอกด้วยกัน

ระหว่างนั้นน่าจะกำลังประกอบบั้งไฟอยู่แล้วก็บึ้มเสียชีวิตเลย
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้ว่านิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรครับ
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุด้วยโอ้เรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับผู้ว่ามาเอง
ผู้ว่าบอกก่อนหน้านี้ทางเทศบาลตะมนต์ป่าไผ่เคยมาสั่งห้ามแล้วนะ
แล้วตอนที่ห้ามเนี่ยก็แนะนำไปว่าอะถ้าใครต้องการทำบั้งไฟเนี่ย
ต้องไปขออนุญาตจากอำเภอให้ถูกต้องด้วย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ยังไม่ทันเข้ามาตรวจสอบสถานที่นี้เลยว่าปลอดภัยหรือเปล่า
เพราะเห็นเงียบไปไงคุณผู้ชมกระทั่งสุดท้ายมาเกิดเหตุสลดขึ้น
จากนี้จะมีการตั้งคณะกรรมการจากจังหวัดมาตรวจสอบว่า เอ๊ที่มีการลักลอบเนี่ย
มีเจ้าหน้าที่ คนไหน มีส่วนรู้เห็นหรือเปล่าในการทำบั้งไฟครั้งนี้
แอบทำโดยที่เจ้าหน้าที่ไม่รู้เห็นเนี่ย ต้องหาคำตอบมาให้ได้ภายในเจ็ดวันเลย
เพราะว่าใกล้เทศกาลลอยกระทงแล้วด้วย เออต้องยิ่งกำชับให้เด็ดขาดเลยครับ ใช่
ฟังท่านผู้ว่านิรัตน์หน่อยครับ
พูดถึงในพื้นที่เชียงใหม่เนี่ยคุณผู้ชมเคยเกิดเหตุ
โรงงานพลุระเบิดมาแล้วที่อำเภอดอยสะเก็ดเมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาน่าจะยังจำกันได้
ตอนนั้นเนี่ยบ้านพังไปสามสิบหลังครับแล้วมีคนบาดเจ็บถึงสิบรายครับ